เพราะว่ามีหญิงสาวคนหนึ่งเธอตื่นมาแล้วก็พบว่า

แต่โชคดีที่เธอไม่ได้มีของมีค่าอะไรอยู่ในรถ
แต่โจรก็ยังสามารถขโมยไปได้
แล้วขโมยอะไรไปไปดูค่ะ
ดูภาพจากกล้องวงจรปิดนะคุณผู้ชม
อันนี้เกิดขึ้นที่บริเวณบ้านเลขที่
ทับสิบแปดถึงสิบเก้าหมู่เจ็ดนะคะ
อยู่ที่บ้านเก่าน้อยตำบลหนองบัว
อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี
กล้องเนี่ยจับภาพชายคนหนึ่ง
ขี่รถจักรยานยนต์ไม่ทราบหมายเลขทะเบียนนะ
ขี่มาจอดใกล้กับรถของผู้เสียหายค่ะ
และผู้ก่อเหตุก็เดินทางมาที่รถ

เราอาจจะเห็นไม่ค่อยชัดคุณผู้ชมเห็นไหม
งัดนะแต่ตอนแรกงัดไม่ได้
เดินกลับไป แล้วเดินกลับมาอีกครั้ง
พร้อมกับไม้กวาด
ไปเอาไม้กวาดมาเพื่อจะมาสะดอกประตูรถคุณ
ทีนี้ไปหาไม้กวาดมา
ได้ไม้กวาดมาเสร็จกลับมาที่รถคันนี้
แล้วทำการเปิดประตูรถ

เข้าไปค้นทรัพย์สินภายในรถน่ะ

เพราะว่าเจ้าของเขาบอกแล้วว่าไม่มีของมีค่าอยู่ในรถ ค่ะ
ทีนี้ไม่เจอของมีค่าที่อยู่ในรถก็เลย

ดึงเอากระจกมองหลังติดมือไปด้วย

มาทั้งทีต้องได้อะไรกลับไปอะนะ
ดึงเอากระจกมองหลังติดมือไป
แล้วก็ทิ้งไม้กวาดเอาไว้ให้เจ้าของรถดูต่างหน้า

ผู้เสียหายชื่อว่านางสาวชาลาลัย
ชลายชลายนนาวินนะคะ
เขาบอกว่าปกติเขาจะจอดรถ
แล้วก็แง้มกระจกเปิดไว้นิดนึงค่ะ
เพราะว่าตรงนี้เป็นหน้าร้านที่จอดประจำอยู่แล้ว

คือบางคนเขาแง้มเอาไว้เหมือนเวลาตากแดดอะไรอย่างนี้

ระบายอากาศหน่อยทีนี้ตรงนั้นเป็นหน้าร้านที่จอดประจำ

แต่ตอนเช้าเนี่ยมาเจอว่า
เฮ้ย รถกระจกรถมองหลังกระจกมองหลังที่ด้านในรถมันหายไป
แล้วก็ไปเจอกับไม้กวาดด้ามหนึ่ง
เขาก็เลยไปเนี่ยไปตรวจสอบกล้องวงจรปิด

ไปแจ้งความกับสพเมืองอุดรธานี
เพื่อจะให้ตำรวจช่วยติดตามตัวคนร้ายมาสอบสวน

ดึงไปทั้งยวงเลย

ก็จริงแล้วจะบอกว่าต้องระมัดระวังนะ
ถ้าเกิดคุณจอดรถทิ้งไว้อะ

โดยเฉพาะกลางค่ำกลางคืนอะเนาะ

เพราะฉะนั้นปิดกระจกให้สนิท
แล้วก็เช็ครถว่าเราล็อกรถดีหรือยังด้วยนะคะ